ปีใหม่นี้นะเราเองก็อยากที่จะส่งมอบรอยยิ้ม
แล้วก็ส่งมอบความสุขให้กับคุณผู้ชมที่

คือทีมข่าวเราทุกกองบรรณาธิการนั่นแหละ

กีฬาอาชญากรรมต่างประเทศเศรษฐกิจ
โต๊ะเนี่ยคือตั้งใจทำงานหนักกันตลอดทั้งปี

เราได้รวบรวมเรียกว่าเป็นภาพหลุดหน้ากล้อง

จะได้เป็นการส่งมอบรอยยิ้มกันไปดูกันเลยค่ะ ครับ
เผลอแป๊บเดียวปี สองพันสิบหก ก็กำลังจะจากเราไปแล้ว
ปีที่เต็มไปด้วยเหตุการณ์และสีสันในแวดวงกีฬา

ซึ่งชาวไทยรัฐทีวีก็ไม่พลาด

และนำมาฝากกันตั้งแต่ต้นปียันปลายปี
แต่ทำงานหนักกันขนาดนี้

จนกลายเป็นช็อตฮาส่งท้าย
ปลายปี สองพันสิบหก จะมีอะไรบ้าง
ไปดูกันเลย มุมเดียวกันเลยใช่ไหม?
ผมอยู่ที่แซนดูนนะครับสถานที่ที่น่าสนใจที่ เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่ประเทศกาตาร์นะครับ ด้านหลังของผมก็มีเจ้าอูฐตัวน้อยเจ้าอูฐตัวน้อยนะครับ จะป้องกันแชมป์ไม่ได้ก็ยังไงก็ฝากเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนและน้องบุ๋มบิ๋ม

ตอนนี้มาถามความรู้สึกของอาจารย์ชำนาญกันก่อนครับ
กำลังจะมาถึงสมรักคำสิง
สามารถใช้หมัดได้อย่างหมัดได้อย่างหมัดได้อย่างเดียวเท่านั้นครับ

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี

มาริรัตน์เพชรสร้าง ข่าวไทยรัฐทีวี

แล้วเมื่อสักครู่นี้คนลงเสียงไปอยู่ในมุมของห้องมุมหนึ่งลง
ซีเนียพี่กวาดโต๊ะกีฬา

แต่จะบอกว่าคือทำให้เรารู้นะว่าทีมข่าวทุกคนทำงานด้วยความสุข
ดูจากคุณวิรวิทย์เป็นตัวอย่างโอ๊ยสนุกอะไรเบอร์นั้น
สนุกกว่ากองเชียร์ด้วย
คุณมนุชาไปอยู่ในห้องน้ำของนักกีฬาผู้ชาย

คือความทุ่มเทของทีมข่าวของเรานะครับคุณผู้ชมครับ
ทุ่มเททุกโต๊ะทุกสายข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
เราตั้งใจทำงานทุกชิ้นออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างสุดความสามารถ

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาและ

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พวกเราทุกคนไทยรัฐทีวี
จะทำหน้าที่อย่างดี
เพื่อคุณผู้ชมให้รับชมอย่างมีความสุข

ได้รับชมข่าวกันตลอดทั้งปีใหม่ สองพันห้าร้อย